คุณผู้ชมฮะดูกรณีของน้องก่อย่าเด็กหญิงวัยหกขวบที่เรานำเสนอข่าวนะ
ก่อย่าอาศัยอยู่กับคุณยายอาศัยอยู่กับคุณตา
แล้วทีนี้น้องก่อย่าเสียชีวิตตรวจสอบบาดแผลเต็มตัวไปหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นแผลเก่าแผลใหม่และแผลชะกันตรงขมับที่ศีรษะเนี่ยนะครับ
ปรากฏถามยายยายบอกว่าน้องก่อย่าวิ่งชนกรงสุนัข
และหลังจากนั้นก็มีอาการเจ็บป่วยฮะแล้วก็อยู่ก็เสียชีวิตนะฮะ
แต่ทีนี้ตำรวจไม่เชื่อก็ต้องสอบปากคำเพิ่ม
และวันนี้นะฮะทางพ่อและแม่แท้ของน้องก่อย่าเดินทางมาจากภูเก็ตนะ
เพราะว่าจริงไม่ได้อยู่กับลูกลูกฝากคุณตาคุณยายเลี้ยงไว้
เดินทางมาจากภูเก็ตครับมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
พ่อก็คือนายจตุรงค์นะฮะส่วนคุณแม่ก็คือนางสาวนิชาบรีนะครับ
พ่อแม่เดินทางมาด้วยความโศกเศร้าที่ต้องสูญเสียลูกสาวอย่างกระทันหัน
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหนังสือรับรองการเสียชีวิตของคุณหมอ
ระบุว่าสมองกระทบกระเทือนศีรษะได้รับบาดเจ็บจากการทารุณกรรมนะคุณนะ ค่ะ อื้อฮือ
พ่อของน้องก่อย่าบอกว่าได้เลิกรากับแม่ของน้องก่อย่าไป
ตั้งแต่น้องอายุสามขวบผมเองได้เลี้ยงดูลูกสาวเอง
มาประสบปัญหาชีวิตเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
ระหว่างอยู่เรือนจำอดีตภรรยาหรือว่าแม่ของน้องก่อย่าก็ได้มาขอแม่ของเขานะ
เพื่อนำน้องก่อย่ากลับไปเลี้ยงเองแม่ของเขาก็ได้ให้ไป
แต่กำชับบอกว่าถ้านำไปเลี้ยงขอให้เลี้ยงดูดี
อดีตภรรยาหรือว่าแม่น้องก่อย่าก็รับปากนะครับ
ทั้งตัวเขาพ้นโทษออกมาแล้วก็มารู้ข่าวร้ายว่าลูกเสียชีวิตแล้วนะครับ
แล้วก็มีคนรู้จักนำรูปภาพบาดแผลตามร่างกายของลูกมาให้ดู
ผู้เป็นพ่อบอกโอ้โหเสียใจมากสงสารลูกไม่รู้ว่าลูกเจ็บปวดขนาดไหนนะฮะ
ผมเห็นบาดแผลและสงสัยถึงสาเหตุการเสียชีวิต
และไม่เชื่อที่ยายของน้องก่อย่าบอกว่าพาลูกสาวไปเกิดอุบัติเหตุชนสุนัข
น้องก่อย่าไปชนกรงสุนัขแล้วก็ลื่นในห้องน้ำ
ผมจะดำเนินคดีใครก็ตามที่ทำให้ลูกผมเสียชีวิต
แกพาลูกผมไปชนหมา
ก็ไม่ได้พาไปหาหมอหัวแตกเย็บหลายเข็มแต่ไม่ได้พา
ไปหาหมอขอเสียตังค์แต่บัตร ผมก็เงียบไปแต่สุดท้ายมารู้ข่าวว่าลูกตาย
เราเชื่อไหมครับว่าบาดแผลเกิดจากล้มทับกรงหมาจริง
ริงรวมถึงแผลต่างๆเกิดจากอุบัติเหตุ

เด็กล้มจริงๆยังไม่เจ็บขนาดนั้นเลยพี่ ไปบอก อืม
บอกผมว่าลื่นห้องน้ำ อืม
นี่แหละครับ
พ่อก็สงสัยมากเลยนะครับส่วน
ของน้องก่อย่าบอกว่าได้นำลูกมาให้แม่ของเธอ
หรือว่ายายน้องก่อย่าเลี้ยงครบหนึ่งปีพอดีเลย
เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
น้องไม่เคยมีโรคประจำตัว
ขณะมาทำงานในจังหวัดภูเก็ต

ซึ่งลูกก็คุยสนุกสนานร่าเริงตามปกตินะฮะ
หลังพ่อและแม่ของน้องก่อย่านำเอกสารมาติดต่อขอรับศพ
ก็ได้มอบให้ทางมูลที่ร่วมกระตันยู
นำร่างของน้องไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดชินวรารามวรวิหารที่ตำบลบางแขยงอำเภอเมือง
จังหวัดปฐุมธานีคดีนี้ยังมีความเคลือบแคลงสงสัย
ใช่ค่ะก็คือมันก็มีการสวนทางกัน

บาดแผลของน้องก็ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ยายบอก
ว่าไปชนกรงสุนัขแล้วพยานแวดล้อมอย่างเพื่อนบ้านอย่างนี้ค่ะ
ก็พูดตรงกันหลายคนนะคะบอกว่า
เคยได้ยินเสียงเหมือนน้องโดนทำร้าย
ไม่เคยเห็นน้องก่อย่าออกมาวิ่งเล่นนอกบ้านเหมือนกับเด็กอื่น
ตำรวจก็คิดแบบนี้ค่ะไม่เชื่อเช่นเดียวกัน
เมื่อวานก็เลยเรียกสอบพยานแวดล้อมก็คือคนที่อยู่แถวนั้น
แล้วก็เรียกตัวยายด้วยค่ะนางละออยานสวรรค์
นายภัยบูลยานสวรรค์ตากับยายของน้องก่อย่า
สอบปากคำอย่างละเอียดโดยเฉพาะยายค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยยอมรับว่าเคยตีน้องจริง
แต่มันตีไม่ได้บาดเจ็บหนักแบบนี้นะคะ
ล่าสุดเนี่ยทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีบอกว่า
ตำรวจเค้นสอบหนักทั้งคืนนะคุณบุ๊ค
เมื่อคืนนี้เค้นหนักทั้งคืนจนสุดท้ายจำนวนด้วยหลักฐาน

หลักฐานก็คือว่าทุกครั้งที่เขาทำร้ายน้องก่อย่าเนี่ย

เนี่ยค่ะยอมรับสารภาพว่าทำร้ายน้องก่อย่าจริง

เขาบอกว่าเขาทำร้ายทั้งใช้มือตีนะบางทีใช้มือตี
บางครั้งมีอุปกรณ์อะไรอยู่ใกล้มือหยิบมาตี

พอน้องเจ็บแล้วก็ไม่ได้พาไปหาหมอ

นางละออเนี่ยพอสารภาพตำรวจก็เข้าไปเก็บหลักฐานค่ะ

เป็นสากที่ไม้ตีพริกอะค่ะ

ซึ่งตำรวจบอกคาดว่าเนี่ยจะเป็นสิ่งของที่นางละออเคยใช้ทำร้ายน้องก่อย่า

เราอย่างนี้ถ้าเราเจออย่างนี้เราก็ไม่ไหวเหมือนกัน
แต่อันนี้คือนี่คือสิ่งที่ตำรวจคาดไว้ ใช่ค่ะ สากใช่ไหมคุณ
เก็บไว้เป็นหลักฐานเดี๋ยวเขาต้องไปตรวจต่อทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
แล้วก็รวบรวมพยาหลักฐานไปยื่นขอสารจังหวัดปฐุมธานีออกหมายจับ
นางละออผู้เป็นยายในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายค่ะ
ล่าสุดนะคะที่แจ้งมาตำรวจพาตัวนางละออไปฝากขังแล้วค่ะคุณผู้ชม
ส่วนนายภัยบูลผู้เป็นตาเนี่ยตำรวจสอบปากคำ

เพราะว่าระหว่างที่น้องก่อย่าถูกทำร้ายเนี่ย
นายภัยบูลจะถูกนางละออนไล่ให้ไปอยู่นอกห้อง
ตำรวจก็เลยปล่อยตัวนายภัยบูลแล้วกันไว้เป็นพยานค่ะ

ตอนสอบปากคำก็เครียดอย่างหนัก
จนไม่สามารถทานข้าวได้เลยนะคะนางละออ

ทำไมต้องทำร้ายเด็กหกขวบ

ด้วยความรุนแรงจนถึงแก่ชีวิตแบบนี้ค่ะ
ท้ายที่สุดเปิดปากรับสารภาพแล้วนะฮะ ครับ